ตำรวจได้ส่วนที่กำลังทหารและก็เจ้าหน้าที่
ฝ่ายปกครองนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบเหมืองแร่
จังหวัดกาญจนบุรีหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่
ฝ่ายความมั่นคงได้ตรวจพบนะครับ
ว่ามีการบุกรุกที่ดินสาธารณะ
แล้วก็บุกรุกแพ่วถางป่าทำลายธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมของกลุ่มของผู้ที่มีอิทธิพลในท้องถิ่น
โดยเมืองแร่ดังกล่าวเป็นที่ดินของสำนักงานปฏิรูปที่ดิน
เพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.
ได้รับประทานบัตรเหมืองแร่ประเภทแร่โดโลไมท์และแร่ฟอสเฟส
ซึ่งก็ได้รับการยินยอมให้ใช้ที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน
เพื่อนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ประโยชน์
ซึ่งเป็นหนองนายพักขคมถาวรเจริญศุกร์
แต่ต่อมาก็ได้ให้เช่าช่วงต่อกับบริษัทกมลชนกธุรกิจจำกัด
และบริษัทวังสิงห์ไมนิ่งจำกัด เช่าแห่งละ เก้าสิบเจ็ด ไร่ รวม หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่
จากการตรวจสอบพบว่ามีการเปิดเป็นโรงโม่หิน
หรือว่าโรงแต่งแร่โดยไม่ได้รับอนุญาต
ปากเสาไฟฟ้าของทางราชการเข้าไปในเขตประธานบัตร
แพ่วถางป่าและขุดบ่อบาดานโดยไม่ได้รับอนุญาต
พร้อมกับยึดอุปกรณ์ทำเหมืองแร่ประกอบด้วยดินระเบิด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า แท่ง
เชื้อประทุขนาดต่างรวม แปดร้อยสามสิบสาม แท่ง
และปุ๋ยแอมโมเนียไนเตรต สองร้อยเก้าสิบสาม กระสอบ
และปุ๋ยผสมน้ำมันดีเซลแล้ว สิบเจ็ด กระสอบ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กล่าวนะครับว่าจากการลงพื้นที่พบพื้นที่ป่าสมบูรณ์

สั่งการให้เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง

เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดตามกฎหมาย
ใบแยกเขาออกให้เฉพาะตัวนะฮะให้บุคคล